แล่ในนั่งนั่งผีนั่งไรเหมือนกับว่ามี
คนขี้คอย้อนพอว่าปักทูบฉัน
และมันกับว่าเบาไปเลย
มาร่วมกันดูหน่อย
ตกใจหมดเลยค่ะอยู่แล้วก็ตัดทิ้งกันไป

กลัวเลยอะ คือจะบอกว่ามันยังไง

มาบ้างหลายครั้งหลายคราวเหมือนกันนะเรื่อง
ผม ผี ช่อ ซึ่ง เคย ได้ยิน ค่ะ

เชื่อแล้วก็แบบเขาบอกว่ามันตื่น
มาก็เป็นแบบนี้เองเลยจริงมันมัน
มันอธิบายลำบากผู้หญิงคนนี้

เธอบอกว่าเธอไว้ผมผี
ช่อนี้มาสิบปีแล้วมันมี

ได้นะคะอ๋อเหรอฟังเรื่องราวของเธอหน่อยนะคะ

เธอบอกว่าสิบปีก่อนมี
อยู่คืนนึงเธอนอนหลับแล้วเธอก็ฝันฝันว่ามี

ทักบอกว่าอืมเดี๋ยว

ศีรษะลงแล้วก็เอามือเนี่ยลูบศีร
ษะเธอด้วย ลืมตาตื่นขึ้น
มาตอนเช้าอ้าวอยู่อยู่ผมข

รื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้

นะบอกว่ารู้สึกหนักที่
ต้นคอเหมือนมีคนมานั่งขี่คอ

มองไม่เห็นจะมาอยู่ด้วยก็ขอให้อยู่บนหิ้ง

บอกจุดทูปปุ๊บเบา คอเบาไปเลย อืมเออเธอเล่า

บ้านของเธอแล้วก็มาบนบานสิ่งที่มองไม่เห็น
บนหิ้งขอให้หายจากอาการปวด
วมปรากฏว่า หาย คือปากไม่

ส่วนบุคคล ชาวบ้านเขาก็เชื่อ

ผมผีช่อเนี่ยห้ามตัดทิ้ง
งั้นจะเจ็บป่วยเป็นบ้าหรือไม่

ผมผีช่อว่ากล้าวนางธรณี

คลาดปลอดภัย ล่าสุด เนี่ย
แบบนี้นะที่เขาเรียกผมผีช่อล่าสุดนะคะ

นางผมหอมก็คือเนี่ยสิ่งที่

วมเธอบอกว่าเดี๋ยว

ว่าไงไปแล้วไปหาหมอมาทุกโรง

บนไปหนึ่งสัปดาห์หายจริง
ว่าอย่างนั้นหายจริงคน

บอกเขาก็บอกว่าไอ้เรื่องผมผี

เหมือนกัน พ่อนายอรุณชัยเนี่ย

ขออภัยค่ะความเชื่อเป็นเรื่องของ

ไม่เชื่อครึ่ง ลองฟังเสียง
เขาดูค่ะ ครับผมก็ได้

คนเก๋นะว่าเขาว่า ผม

น้อยคนมากและคือคนที่เป็นบัน

ดวงดี เพราะมันมี

เลย เขาว่าว่า ในชี
วิตนั้น ก็ว่าความอับจน

วะ นั่นก็ว่าพนั้น ถึง

นางวรรณพรเธอก็บอกนะคะ

ก็เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของความเชื่อ